ข่าวแรกไปดูเรื่องราวในโลกโซเชียลกันก่อนนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยตอนเด็กเวลาดื่มนม
หรือดูดนมจากขวดเนี่ยคุณจะทำยังไง

จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บาง เด็กบาง
ตัวเองมากไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงถนัด

นี้แต่ว่าท่านี้คุณแม่เขาเป็นนัก

เอาขาเอาเท้าคีบขวด

คุณนิวนาวครับ ลูกคุณทำอย่างนี้บ้างไหม ค่ะ

นี่ล้ำมากจริง เอาจริงน้องสเกลทานท่าไหนอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ดูดนิ้วเท้าโป้งนิ้วเท้าอยู่
ดวานกว่ายกนิ้วเท้าขึ้นมาดูดไม่ใช่นิ้วเดียวนะสองนิ้ว
โอ้โห โอ้เป็นธรรมดาของเด็กเขาจะตัวอ่อนแล้วเขาชอบยกแข้งยกขาแบบนี้
ต้องดื่มนมธรรมดาเนี่ยคุณแม่จำไม่ได้
ต้องดื่มแบบแปลกอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่จะได้จำได้
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนคุณแม่ท้องเนี่ยคุณแม่ดูกายกรรมมากไปหรือเปล่า
ลูกออกมาอีกนิดจะม้วนหลังกินนมแล้วนะคะ
จริงลูกโอ้โหตัวอ่อนอ่อนน้องก็คงบอกว่าก็หนูสะดวกแบบนี้
เออก็สะดวกแบบนี้คุณเดี๋ยวไปดูกันว่าสะดวกแบบนี้เนี่ย
กับเพลงที่เราจะจัดให้แบบไหน
สวยไม่มากถ้ายากหนูเยอะ

เออ แบบว่า ถ้าเยอะไปถูกใจน้องไง แหม คุณก็ด้ว
ใช่ดิฉันเยอะมากเลย
นะ อายุน่ะเยอะมาก
ก็เพิ่มขึ้นทุกปี โอ้ยเดี๋ยวคนกันเองลดให้ปีหน้าก็ลดแล้วอายุอะ
อายุนั้นไม่ใช่ต่อราคาซื้อผลไม้ในตลาดสด
บางทีมันก็ ไม่อยากเพิ่มเท่าไหร่ ลดได้ไง ไม่อยากเพิ่ม คุณอยากเพิ่มอะเอาจริง
ผมก็ไม่ได้อยากเพิ่มแต่ผมลดมันไม่ได้จริง
ก็บอกแล้วเดี๋ยว ลดให้ เวลาคนรู้จักกันถามเออเดี๋ยวลดให้ อันนี้ก็ต้องยอมรับ